พาไปที่นี่ที่นี่เป็นเมืองที่เงียบสงบใช่ไหมคะ
ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วถ้าเกิดว่าจะสดชื่นกว่านี้ถ้ามันสดจัดเห็นไหม
สีเขียวแบบนี้คุณทุ่งนาค่ะ

เห็นเขียวแบบนี้เห็นแล้วสดชื่นไหมคุณสุบสกุล
สดชื่นฮะอยากจะสูดอากาศเข้าไปเยอะให้เต็มปอด
นี่ไงถึงบอกว่าได้หมดถ้าสดชื่น
จะสดชื่นกว่านี้อีกถ้ามันสดจัดเห็นไหมสีมันสดจัดแบบนี้
นี่คือทุ่งเนินแจงนะคะในตำบลทุ่งเนินแจง
นาผืนใหญ่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งเนินแจงแห่งนี้ล่ะค่ะ
เขาบอกว่าจะปลูกข้าวในนาให้เขียวขจีแบบนี้ไว้ตลอดทั้งปีเลยนะ

เจ้าของเขาดีมีการสร้างสะพานเดินชมวิวทุ่งนา
แล้วคุณทุ่งนาอยู่ตรงกลาง
คุณอาจจะไม่ต้องจินตนาการตามดูภาพตามไปด้วยนะคะ
ทุ่งนาอยู่ตรงกลางแล้วรอบทุ่งนาเป็นโอเป็นเขา

สวยงามตระกาลตาแล้วยังมีบ่อน้ำขนาดใหญ่
แล้วมีกระท่อมธรรมชาติแบบนี้ค่ะ

ปลูกอยู่ล้อมรอบบ่อน้ำให้นั่งรับประทานอาหาร
แล้วก็นั่งเล่นด้วยมันชิวมากเลยคุณดูสิ

นี่คือพระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้โหพระอาทิตย์ตกนี่
เขาเตรียมจัดงานอีเวนต์ลอยกระทงด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะทุ่งเนินแจงอุทัยธานีนะคะ

คือไปเที่ยวด้วยไปกินด้วยค่ะคุณ

เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนที่ที่นี่เนี่ย
แวะเที่ยวชมทุ่งเนินแจง

ช้างค่ะใครอยากขี่ช้างขี่ได้นะคะ

ส่วนผู้ใหญ่นะคะค่าขึ้นช้าง
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

พลังงานหมดไปเราก็ต้องเติมพลังงาน
กลับมาโดยการหาอะไรรับประทาน

ปลาเผาเยอะมากเลยพี่บุ๊คนะคะที่นี่

เมนูพื้นบ้านหลากหลายตั้งแต่ปลาแร็ด
เผาปลาช่อนเผา
ไก่ย่างขาหมูเยอรมัน
ปลากระพงทอดรัดน้ำปลา

ซึ่งพ่อครัวทางร้านเนี่ยเขาบอกว่า

ที่ร้านนี้จะคลาคล่ำไปด้วยลูกค้า

มาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามนะคะ

กลับไปเที่ยวอีกเที่ยวแล้วเที่ยวอีก

แล้วก็สำรองที่นั่งรับประทานอาหาร

จังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะ

นี่นะฮะน่าไปเที่ยวกันนะครับ